สื่อมวลชนเนี่ยไปเยี่ยมชมถึงโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเป็นต้นแบบนะฮะแล้วก็นำความรู้ไปปรับใช้กับประเทศไทย ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ โซลาร์ฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์แบบฟิล์มที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพอพอ
เยี่ยมชมเพื่อให้เห็นตัวอย่างความสำเร็จของการดำเนินการด้านการส่งเสริมพลังงาน
โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ลพบุรีโซล่า
เซลล์แสงอาทิตย์มากกว่า ห้าแสนสี่หมื่น แผง บนพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่
หรือเทียบเท่า สิบเจ็ด สนามฟุตบอล
โดยใช้เซลล์แสงอาทิตย์แบบฟิล์มบางที่มีคุณสมบัติรับแสงได้มาก
แม้จะมีเมฆบดบัง ติดตั้งแบบคงที่และเอียง สิบ องศา
ซึ่งเป็นจุดที่ทดสอบแล้วว่าสามารถรับแสงอาทิตย์
เพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากที่สุดในพื้นที่นี้
การผลิตพลังงานจาก แสงอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นพลังงานทดแทนประเภทหนึ่ง
อย่างที่บอกแล้วว่า อย่างน้อยก็ช่วยลดการนำเข้าพลังงาน
ที่เป็นฟอสซิลของประเทศหรือว่าในเรื่องของสร้างความมั่นคง
ทางด้านพลังงานยังไงก็ตามโซล่าเซลล์หรือแสงอาทิตย์เนี่ย
ประเทศเราเนี่ยอย่างที่เราดูวิดิทัศน์แล้วก็ถือว่ามีความเข้มของพลังงานแสงอาทิตย์
อยู่ในระดับที่สูงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะมากที่จะทำ
เรื่องของพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะคะ
โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้ช่วยผลิตไฟฟ้าและจำหน่ายไฟฟ้า
ให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อเสริมระบบความมั่นคงให้แก่
จังหวัดภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน
เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจและได้ความรู้ด้านพลังงานทดแทนเพิ่มขึ้น
เกิดเครือข่ายการส่งเสริมพลังงานทดแทนจากภาคเอกชนร่วมกัน ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน